อีกหนึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์นี้น่าสงสารมากครับ

คุณพ่อคนหนึ่งไปขายลูกชิ้นที่ปั๊ม

คนเล็กอายุขวบเศษเป็นผู้ชาย

รู้อีกทีเอาลูกสาวคนโตหายไปไหนเนี่ย
หากันให้ทั่วจนกระทั่งไปเจอร่างของลูกสาว
จมอยู่ในบ่อเกลอะภายในปั๊มดังกล่าว

ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ทุกคนที่เห็นภาพ
นี้ต่างก็สงสารแล้วก็สลดหดหูใจนะ พ่อใช่ไหมคะที่เป็นคน มุดเข้าไปแล้วดึงร่างขึ้นมา
ว่าเป็นลูกตัวเองอะ ยังไม่มั่นใจ ผู้ชายคนนี้คือพ่อของเด็กที่หายตัวปริศนาครับ
ใจว่าลูกจะหายไปไหนได้ก็เลยมาวนดูตรงบ่อเกลอะแบบนี้ อีกครั้งหนึ่ง เปิดไล่ดู
ละบ่อจนกระทั่งเจอร่างของเด็ก

นี่คือทั้งพ่อทั้งแม่และครอบครัวเครือญาติร้องไห้ครับ

ร่างของหนูน้อยอายุห้าขวบเป็นเด็กผู้หญิง
หายตัวปริศนาก่อนจะพบอีกครั้ง

ตามหากันมาประมาณแปดชั่วโมงครับย้อนกลับไปตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเก้าโมงเช้าตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์รับแจ้งมีเด็กหายเป็นเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบก็เดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ครับดูภาพจังหวะตอนค้นหากันหน่อยครับ

บริเวณปั๊มน้ำมันแห่งนี้อยู่ริมถนนเส้นสุรินบุรีรำ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็รีบหาตัวเด็กผู้หญิง
ซึ่งตอนแรกเขามีการโพสต์ตามหาด้วยนะครับ

ทั้งในปั๊มและบริเวณพื้นที่โดยรอบ
ซึ่งก็จะเป็นทุ่งกว้างแล้วก็เป็นถนนดินลูกรังแบบนี้
คุณพ่อของเด็กอายุยี่สิบห้าพ่อบอกว่า
พ่อมาขายลูกชิ้นที่ปั๊ม

คนโตคือผู้หญิงอายุห้าขวบ
คนเล็กเป็นผู้ชายอายุขวบเศษ
ระหว่างที่พ่อขายลูกชิ้นกำลังยุ่ง
ให้น้องชายของพ่อช่วยดูแลหน่อย
น้องชายพ่อก็ช่วยดูแลหลาน
แต่ด้วยความที่มีเด็กสองคนแล้ววัยกำลังสนทั้งคู่
ดูน้องผู้หญิงเสร็จปั๊บเอาน้องผู้ชายวิ่ง
เอาไปจับน้องผู้ชายเอาน้องผู้หญิงวิ่งอยู่แบบนี้ครับ

อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับร้านลูกชิ้นของคุณพ่อนะ
ค่ะ มีเพียงแค่ต้นไทรญี่ปุ่นกั้นแบ่งเขตเอาไว้แค่นั้นเอง

จะวิ่งเล่นอยู่บริเวณหลังห้องน้ำชาย
ซึ่งอยู่ใกล้กับร้านลูกชิ้นของคุณพ่อ
ขายลูกชิ้นอะไรเสร็จเรียบร้อย
เก็บข้าวเก็บของอ้าวไปเตรียมกลับบ้าน
เอ๊ะ ลูกหายไปไหน
น้องชายมาบอกว่าพี่นิวเยียหายไปไหนไม่รู้
น้องอายุห้าขวบชื่อนิวเยียครับ
ช่วยกันตามหาครับทั่วปั๊มไปไล่เช็ค
ก็ไม่เจอดูวงจรปิดครับ
ไล่เช็ควงจรปิดเดี๋ยวลองดูภาพ
จะเห็นมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดโลดเต้นอยู่จังหวะ
บริเวณแถวห้องน้ำชายตรงจุดนั้นแหละ

พ่อก็พยายามเล็งดูเอ๊ะนี่ไงลูกก็อยู่ตรงนี้ไง
แล้วหลังจากนั้นเขาหายไปได้ยังไง
ตอนแรกกลัวว่าจะมีใครมาอุ้มไปหรือเปล่า

แล้วก็หายไปจากมุมกล้องบริเวณด้านหลัง
เอกใจต่อมาเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่า
คนที่บ้านอาจจะมารับน้องนิวเยียกลับบ้านไปก่อน
โทรไล่เช็คไม่มีใครมารับน้องนิวเยียกลับบ้านเลยสักคนครับ

การค้นหาเดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องหลายชั่วโมงครับ

มีการจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ทั้งครอบครัวเครือญาติจุดทูปปักลงในกระถางปักลงบนพื้นดิน
แล้วหลังจากนั้นก็ลุยค้นหาต่อครับ

จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนสี่โมงเย็น
หลังจากที่หามาตั้งแต่เช้าตอนเก้าโมง
เวลาผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงครับ
โมงเย็นจังหวะที่พ่อกำลังไล่เช็คบ่อเกลอะ

เพราะด้านหลังห้องน้ำชายมันจะมีบ่อเกลอะ
เดี๋ยวลองดูภาพหน่อยฮะจะเป็นสภาพบ่อ
มันจะมีฝาบอดที่เป็นพลาสติกค่อนข้างหนา
แต่ถ้าหากว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ไปยืนอยู่บนปากบ่อ
มีโอกาสที่ฝาบ่อมันอาจจะกระเด้งกระดอน

พ่อไล่เปิดดูทีละฝาทีละฝาเพราะเอกใจมาก
ทั้งที่เมื่อตอนเช้านักข่าวเอ่ย

ช่วยกันเปิดแล้วแต่ไม่เจออะไรเลยนะครับ

พ่อเปิดมาจนกระทั่งถึงบ่อลำดับที่ห้า
พบร่างของเด็กลอยอยู่ในนั้น

นำร่างขึ้นมาชัดเจนว่านั่นคือร่าง

ค้นหาทั้งหมด แปด ชั่วโมงตั้งแต่
โมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นที่เจอร่างครับ สภาพพื้นที่บ่อตรง
นั้นเนี่ยปากบ่อเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสี่สิบเซน แล้วความลึก
ประมาณสามเมตร ลักษณะบริเวณบ่อเนี่ยนะฮะเป็นบ่อแคปซูลน้ำวน
นักข่าวของเราบอกเลยว่าน้ำมันพัดไหลแรงมากคุณคิง มีหกบ่อ
เรียงกันแล้วปากบ่อจะสูงขึ้นมาจากพื้นดินประมาณสักสามนิ้ว
แบบนี้ครับ นี่นะฮะ เกิดอะไรขึ้นกับน้องนิวเยียร์ทำไมมาตก
กำลังง่วนกับการขายลูกชิ้นขายของหาเงินให้กับลูกเมียน้อง
ของพ่อก็ต้องดูแลหลานสองคนคือน้องนิวเยียแล้วก็น้องชาย
ของน้องนิวเยีย อาจจะมีจังหวะที่คลาดสายตาเนื่องจากว่าเด็กทั้งสองคนวัยกำลังซุกซนนะครับ ค่ะ
จับคนพี่เอาคนน้องวิ่งไปดูคนน้องคนพี่อาจจะแวบมาแล้วก็มาพลัดตกบ่อเกลอะ
ตรงจุดนี้นั่นเองแค่เสี้ยววินาทีครับเกิดเรื่องเศร้าขึ้นทันที
หลังจากเจอร่างของลูกสาวผมคุยกับนักข่าวในพื้นที่เมื่อตอนเย็น
เจอร่างน้องตอนห้าโมงเกือบหกโมงเย็นแล้วคุณผู้ชมคุณมิ้นฟังแล้วยิ่งเศร้า
พ่อไม่ลุกไปไหนเลย พ่อยังคงนั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นด้วยความช็อก แล้วก็เสียใจ
ใช้เวลานานมากครับ ทีมข่าวของเราเลยขออนุญาตไม่สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมอีกแล้วเพราะเข้าใจ
หัวอกหัวจิตหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่และครอบครัวที่อยู่ระหว่างทำใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ตำรวจแจ้งนะครับว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นอุบัติเหตุครับแต่อย่างไรก็ตามคงจะต้องเชิญครอบครัวและญาติมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เบื้องต้นทางครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเตรียมรับร่างของน้องไปประกอบพิธีทางศาสนา
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แล้วคงจะต้องฝากทุกบ้านทุกคนช่วยกันระมัดระวังเพิ่มขึ้น เพราะว่าอันตรายมากนะ
แค่วินาทีเดียวเป็นวินาทีชีวิตจริงๆเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวครับ